คุณสืบสกุล ฟังอีกมุมหนึ่งด้วยไหมล่ะฟัง มุมพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขาย สลากหน่อยไหมครับ ครับอ่า ดี ครับ
ว่าทำไมต้องทำแบบนี้หรือว่าการทำแบบนี้มันเป็นเพราะว่าเขาได้รับผลกระทบเรื่องอะไรบ้าง
นี่ทีมข่าวของเราเนี่ยนะไปถามพ่อค้าแม่ค้าต้องบอกก่อนนะว่าพ่อค้าแม่ค้ากลุ่มนี้
เขาไม่ได้ติดป้ายนะคะว่าจะแบบว่าบวกอีกยี่สิบบาท ไม่ใช่ไม่ใช่แผงที่แชร์กันในโซเชียลเมื่อกี้
ไม่ใช่แต่คือไปถามความคิดเห็นเฉยว่าเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างก็ไปที่ชัยนาธค่ะคุณผู้ชม
เชื่อไหมพ่อค้าแม่ค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะบอกว่ารัฐบาลทำแบบนี้ไม่ถูก
แก้ปัญหาไม่ตรงจุดคือเขาสะท้อนมาแบบนี้ ทุกวันนี้ปลายทางรับสลากมาจากยี่ปั๊ว
รับมาในราคาเกิน แปดสิบ บาทแล้วนะ แล้วอย่างนี้จะเอามาขายถ้าเกิดมาขาย แปดสิบ บาทครับ
จะขายขาดทุนเหรอใครจะขายเขาก็ต้องขายราคาใบละหนึ่งร้อยบาทไม่อย่างนั้นไม่ได้อะไรเลย
แล้วยิ่งบางคนนะไปรับสลากถึงสนามบินน้ำแต่ก็ได้ราคาสูงอย่างเช่นอย่างเช่น
ราคารวม สอง ชุด รับมาใบละ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ บาทแล้วเอาขายจริงๆเนี่ยเขาก็มาบวกกำไรเพิ่ม
เขาก็บวกกำไรเพิ่มประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อฉบับเหมือนกันนะคะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นสลากรวมชุดห้าใบเนี่ยก็รับมาหนึ่งร้อยเก้าบาทแล้ว
เวลามาขายก็เลยต้องขายชุดละหกร้อยบาทไม่ให้ขาดทุน
ทีนี้ เรื่องที่บอกว่าเปิดให้ประชาชนแจ้งเบาะแสเนี่ย
ทางกลุ่มผู้ค้าเมืองชัยนาธเขาก็บอกว่าโอ๊ยเนี่ยแม่ค้าสลากเลยนะ
เป็นคนช่วยหาเงินให้รัฐทำไมถึงทำกันเหมือนกับผู้ค้าสลากเนี่ยเป็นโจรเลย
เออเดี๋ยวฟังเสียงพ่อค้าแม่ค้าหน่อยค่ะ

ตั๊กเนี่ยเป็นอาชีพสุจริตนะคะไม่ใช่โจร
รัฐให้มาเนี่ยห้าร้อยใบนะให้ไปกดน่ะป้าก็ไปกดได้แค่ห้าร้อยเดียว
แค่นั้นแหละห้าร้อยใบนอกนั้นที่ขายเกินกว่านั้นก็ต้องรับเขามาทั้งหมดเลย
จริงแล้วรัฐแก้ไขไม่ถูกต้องแล้วรัฐก็ออกกฎหมายมาจับแต่คนขาย
ทำไมไม่ทำหนังสือมาขอบคุณคนขายเนี่ยช่วยหาเงินให้รัฐเนี่ย
เรารับมาก็แพงแล้วไปแปดสิบห้าเก้าสิบเนี่ยสองใบอะ ต้องไปปรับที่ต้นตอเลย
ต้องไปเอาที่ต้นตอนู่นนะคะ เพราะเราก็ไปรับที่สนามบินน้ำอยู่คอกวัวอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เข้าใจนะคุณผู้ชมแต่กว่าจะมาถึงปลายทางผู้ค้ารายย่อยเนี่ย
ถ้าเกิดจะแก้จริงทำวิธีไหนก็ไม่รู้
แต่ให้สุดท้ายแล้วปลายทางสลากมาถึงมือของพ่อค้าแม่ค้ารายย่อย
ในราคาฉบับละเจ็ดสิบบาทได้ไหมล่ะ
แล้วเดี๋ยวฉันจะขายแปดสิบบาทได้

แต่จริงตอนนี้ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

มีการจัดสรรเงินส่วนลดให้พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่าย
แต่ต้องบอกว่าเป็นตัวแทนที่รับสลากจากสำนักงานสลากโดยตรง
ไม่ใช่เป็นกลุ่มที่ไปรับจากซาปั๊วยี่ปั๊ว
ก็จะขายให้ในราคา เจ็ดสิบ บาท สี่สิบ สตางค์แล้ว
เท่ากับท่านเวลานำไปขาย แปดสิบ บาท
ท่านได้กำไรเก้าบาทหกสิบสตางค์แล้ว
จากเดิมที่ท่านได้กำไรแค่ประมาณสัก ห้าบาทหกสิบ สตางค์
ก็เพิ่มเป็นได้กำไร เก้าบาท หกสิบ สตางค์

แต่ทีนี้แม่ค้าพ่อค้าที่เขาเดือดร้อนคือไปรับต่อ
ปกติเราเล่าข่าวนี้จะให้คุณผู้ชมแจ้งพิกัดมา

เพราะฉะนั้นวันนี้เปลี่ยนใหม่ลองบอกมาหน่อยว่าพิกัดตรงไหนขายแปดสิบบาท

หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าชี้เป้าเลยยี่ปั๊วซาปั๊วมันอยู่ตรงนี้